ส
วัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรชิตา นามสกุลสิหิง อายุ สิบเก้า ปี
ชื่อเล่นชื่อเบ้นเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ชีวิตของหนูตั้งแต่หนูอายุสิบขวบนะคะ

เพราะพ่อกับแม่ต้องทำงานก่อสร้างค่ะ
ตอนที่หนูอยู่บ้านคนเดียวหนูก็ทำหน้าที่ซักผ้าตากผ้าค่ะ
แล้วก็ทำกับข้าวเองค่ะทอดไข่กินค่ะ
ตอนนั้นพ่อกับแม่ไปทำงานก่อสร้างค่ะ
ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ส่งเงินกลับมาให้หนูกินค่ะ

บางทีเราไปเห็นเพื่อนแบบพ่อกับแม่ไปรับอย่างนี้ค่ะ
ก็แบบ อยากอยากให้พ่อกับแม่มารับเราบ้าง
แต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลว่า
พ่อกับแม่ต้องทำงานหาเงินมาให้เราค่ะ
คิดถึงมากค่ะแบบคิดถึงแบบคิดถึงสุดเลยค่ะ
แม่ชื่อนกค่ะเป็นแม่ของเบ้นค่ะ
ค่ะเบ้นเป็นคนนิสัยดีและเรียบร้อย
อะไรก็ได้ค่ะที่ทำได้ตังค์เขาจะช่วยตลอด
เป็นได้ตังค์ปั๊บจะยื่นให้แม่ตลอด
ก็บอกแม่เหนื่อยมามากแล้วอยากให้แม่พัก

แม่ทำงานก่อสร้างค่ะต้องแบกปูนขึ้นตึกค่ะ

หนูเคยลองเอาปูนห้าสิบกิโลแบกขึ้นหลังค่ะ
เพื่อหนูจะได้รู้ว่าแม่แบกบุญหนัก

ทั้งๆที่แม่เป็นหลายโรคแม่ก็ยังทำงานหนักค่ะ

แม่อยู่ถึงเองเรียนจบอยู่แล้วเองไม่ต้องกลัว

กลัวแบบถ้าผ่าซ้ำแล้วเราจะทำงานไม่ได้ไง
ทำงานไม่ได้คือเราจะหาเงินไม่ได้เก็บไว้เพื่อ
เวลาลูกขาดเหลือเราจะได้ส่งไปให้ลูกอะไรอย่างนี้

ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่พ่อแท้ของเขา

ที่หนูไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ

พ่อกับแม่จะได้อยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ

เลยต้องทนเหงาเพื่อให้พ่อแม่ไปทำงานนะคะ
ไม่งั้นก็จะอดกันหมดค่ะอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือว่าผนัง

อยู่กับพ่อกับแม่เท่านั้นเองนะครับเราก็มาเป็นกำลังใจให้กับเธอคนนี้นะครับ

สาวน้อยผู้อยู่กับความเดียวดายขอทุ่มทั้งใจกายเพื่อบ้านในฝัน

สวัสดีครับเบนสวัสดีครับ อ่าครับ สวัสดีค่ะ

เบ้นปีนี้อายุเท่าไหร่คะ

ปีนะคะ วันนี้มากับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ คุณพ่อในและคุณแม่นกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เบ้นนิดนึงอยู่บ้านตั้งแต่อายุเท่าไหร่ที่เริ่มอยู่คนเดียว
ประมาณปห้าค่ะสิบขวบค่ะ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่คนเดียวมาตลอดพ่อกับแม่นานถึงจะกลับมาครั้งหนึ่ง เนื่อง ใช่ค่ะ

เราจะต้องทำมาหากินเนาะ ค่ะ ในเรื่องราวชีวิตนะคะ ของน้องเบ้นนะคะ ยังมีอีกมากมายนะคะคุณผู้ชม
เรายังไม่คุยกันในครั้งนี้ค่ะพอดีครั้งนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะ
เราจะกลับมาคุยกับเธอกันใหม่ในครั้งหน้า
พร้อมกับเรื่องราวนะครับว่าเป็นยังไงมายังไงกันนะครับ
ดูสิว่าเธอต้องการเงินทุนเท่าไหร่จากรายการของเราเพื่อไปสร้างฝันให้เป็นจริงนะครับ
คราวหน้าครับติดตามกันได้ครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต เสาร์และอาทิตย์ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ค่ะดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะคุณผู้ชมมีอีกรายการหนึ่งค่ะที่ดูแล้วก็ได้กำลังใจค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชยามิตรชัยรออยู่ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน
สำหรับใครที่เชียร์น้องเบนซ์อดใจรอก่อนนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาตามติดชีวิตของผู้เข้าแข่งขัน
หลังจากที่ได้ออกรายการร้องได้ให้ล้านว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรกับชีวิตใหม่
บอกได้คำเดียวห้ามพลาดเลยนะครับ ตั้งแต่พี่ออโต้ออกรายการร้องได้ล้าน
ชีวิตพี่ออโต้ก็ดีขึ้น มีกินมีใช้ครับ แล้วก็มีความสุข มีความอบอุ่น ก็ขอขอบคุณพี่เป็กกี้นะครับ ที่ให้เงินมาซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น หนูรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ
เพราะว่าหนูได้ตัดแว่นใหม่ให้พี่การ์ด

ได้พาสาวไปกินหมูกระทะค่ะ
นี่ก็คือแว่นตาของพี่กัสที่หนูภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ทำให้พี่กัดมองเห็นชัดขึ้นมากๆเลยค่ะ
พี่กัดก็เดินมองรอบๆค่ะ